ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องที่การใช้รถใช้ถนน
บนท้องถนนกับกฎหมายที่จะเพิ่มโทษ

เพิ่มโทษสำหรับผู้ที่ไม่พกใบขับขี่
ใบขับขี่หมดอายุไม่มีใบขับขี่นั่นแหละค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะนายกรัฐมนตรีเขาก็มีการประชุมคอรมอล
ทีนี้ช่วงบ่ายออกมาพูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนี้จะยังไงต่อเดี๋ยวเราต้องดูนะคะ
นายกได้พูดถึงกรณีที่ทางกรมการขนส่งทางบก

พระราชบัญญัติจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็พระราชบัญญัติรถยนต์ปี สองพันห้าร้อย
คือให้เพิ่มโทษกับคนที่ไม่พกใบอนุญาตขับขี่
นายกบอกว่าอันนี้เป็นข้อเสนอของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วรัฐบาลต้องกลับไปศึกษานะว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
แต่ส่วนตัวนายกนายกบอกเลยค่ะว่าไม่เห็นด้วย
เพราะว่าผลของกฎหมายมันมีประโยชน์แค่เรื่องเดียว
คือให้คนมีความรับผิดชอบมากขึ้น

เรื่องของปัญหาอุบัติเหตุนั่นเองค่ะเอาฟังนายกพูดเลยนะคะ

หลายอย่างที่ในโซเชียลมีเดียเอาไปเอาภาพการ
ชนกันอะไรกันต่างเหล่านี้ต้องไปโทษว่า
เรื่องใบขับขี่มันไม่เกี่ยวกันมันก็คนละเรื่องกันหมด
อย่าสร้างความเข้าใจผิดกันแบบนี้ให้ประชาชนนะ
วันหน้ามันก็การแก้ปัญหามันก็ไปไม่ได้

แต่ตอนนี้มันความเหมาะความสมมันควรจะเป็นอย่างไร

ต่อไปเพราะฉะนั้นผมยืนยันวันนี้ผมยังไม่อนุมัติอะไรทั้งสิ้นนะครับ
นายกบอกด้วยนะคะบอกว่าการเพิ่มโทษปรับ

ที่มีค่าปรับสูงจนวิพากษ์วิจารณ์นะ
ว่าค่าปรับสูงถึง ห้าหมื่น จำคุก สาม เดือนเนี่ย
อันนี้เป็นแนวคิดของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทีนี้รัฐบาลก็เลยต้องนำมาพิจารณาถึงความเหมาะสม

ดังนั้นประเด็นนี้บอกได้ว่าผู้ขับขี่
ก็จะต้องมีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ทีนี้ก็ต้องดูท่าทีของกรมการขนส่งทางบกนะครับ
ว่าจะดำเนินการต่ออย่างไรบ้างนะครับ